คุณผู้ชมครับทำงานอยู่กับเครื่องจักร
ต้องระมัดระวังอย่าประมาทเลยนะครับ
อันนี้สำคัญค่ะแล้วก็ถ้าเกิดจะทำความสะองความสะอาดเนี่ย

เครื่องจักรต้องไม่ใช้งานไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
คือต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเที่ยงอยู่ตอนนี้

ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอก็ทำความสะอาดเครื่องเครื่องคันน้ำอ้อย
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเครื่องมันดูดถุงมือเธอไป
แล้วมือเข้าไปด้วยคุณผู้ชมโอ้โหคือไปเลยอะ
มือโดนเครื่องบดอยู่อย่างนี้ไปกับครึ่งแขนแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะนางสสิธรสุขประสงค์
เป็นชาวอำเภอเทิงอายุ สี่สิบสอง ปีเธอร้องห่มร้องไห้เจ็บปวดอยู่
คือมือนึงก็เห็นไหมคะญาติก็ประคับประคองอยู่
ช่วยกันกอดช่วยกันอุ้มไว้ให้ดมยาดมบีบนวด
คือบอกปลอบให้เธอใจเย็นนะคะ
เพราะว่าแขนข้างนึงเธอถูกเครื่องบดอ้อยมันบดมือเข้าไป
แล้วมือขวามีผ้าพันเอาไว้ถึงข้อศอก
ส่วนเครื่องบดน้ำอ้อยเนี่ยนะคะเครื่องบดคั้นน้ำอ้อยสดที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
มีลูกโม่สองลูกมันมีพวกเศษของชิ้นส่วนของกระดูกของเนื้อของเธอติดอยู่อะค่ะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุญาติก็ช่วยกันนะ
รีบปิดเครื่องบดอ้อยก่อนแล้วก็เอาแขนออกมาจากเครื่อง
แล้วเจ้าหน้าที่พยาบาลเอ่ยหน่วยกู้ภัยมาถึงก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลเทิงอย่างเร่งด่วนนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย นายสมศรีธรรมเบ้าเมืองอายุ หกสิบเก้า ปี
เป็นคุณตาของคนเจ็บเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณตากับสามีของคนเจ็บเนี่ยออกไปทำเพลิงที่จะใช้ขายน้ำอ้อยคั้นสดที่ตลาดนัดหน้าอำเภอ
แล้วคนเจ็บเองนางสสิธรเนี่ยนะอยู่ที่บ้านช่วยแม่เนี่ยคั้นน้ำอ้อยเตรียมจะบรรจุขวดขายละ
แล้วพอคุณตาเนี่ยทำเพลิงเสร็จจากแถวตลาดก็กลับมาถึงบ้าน
มาเจออ้าวหลานสาวโดนเครื่องบดอ้อยบดมือไปแล้ว
คือนักข่าวเราก็บรรยายมาแต่ว่าอาจจะอ่านให้คุณผู้ชมในมื้อเที่ยงแบบนี้ไม่เหมาะเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามญาติญาติเนี่ยญาติญาติก็บอกว่าหลานเนี่ยคั้นน้ำอ้อยบรรจุขวดทำไปละห้าสิบขวด
บางส่วนเนี่ยยังไม่ได้ใส่ขวดเลยแต่ว่าคันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนั้นกำลังจะล้างเครื่องค่ะปรากฏว่าถุงมือยางที่หลานใส่เนี่ยมันติดมันบดเข้าไปในเครื่อง
แล้วหลานก็ถอดถุงมือไม่ทันไงก็เลยโดนเครื่องดูดเข้าไปด้วยแล้วก็บดมือนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเทิงก็ขอให้อาการดีขึ้นโดยไวนะคะ